อีกหนึ่งเรื่องหลายคนคงกังวลว่าค่ำคืนนี้
เขาดาวน์จะจุดพลุได้หรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เตือนกันตลอดไง ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ย
ก่อนอันนี้เขามีคำสั่งออกมาห้ามห้ามจุดพลุห้ามปล่อยโคมลอย
ล่าสุดครับหัวหน้าคอสชลงนำคำสั่งครับ
ใช้อำนาจตามมาตราสี่สิบสี่ให้สามารถจุดพลุได้ในค่ำคืนวันนี้ครับ
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติลงนามคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ครับ
อนุญาตให้จุดพลุในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ครับ
หลังจากก่อนหน้านี้มีคำสั่งห้ามจุดแล้วก็ปล่อยบ้างไฟพลุโคมลอยสู่อากาศ
เนื่องจากส่งผลกระทบต่อประชาชนและก็ภาคส่วนอื่น
โดยอนุญาตให้จุดพลุได้ตั้งแต่เวลาห้าทุ่มของคืนนี้เลย
สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แน่นอนก็จะมีการเฉลิมฉลองกันจุดพลุกันไปนะฮะ
ไปจนถึงเช้าตรู่ของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งการจุดนั้นไม่ต้องขออนุญาตจากผู้อำนวยการเขตสำหรับกรทม.
ช่วงของปีใหม่จะต้องอยู่ในระยะที่ปลอดภัยไม่อยู่ใกล้บริเวณเขตพระราชฐาน
น้ำมันแหล่งเชื้อเพลิงสถานีบริการน้ำมันโรงพยาบาลสนามบิน
และพลุนั้นต้องมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกินสิบสองนิ้ว
ถ้ามันใหญ่เกินไปอันตรายด้วยนะครับค่ะรวมทั้งให้ผู้จัดงานกำหนด
มาตรการดูแลความปลอดภัยด้วยครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตราย
แก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพราะบางทีมันมีเหตุระเบิดไง
อันตรายมากคนก็อยู่เยอะขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชก็กำชับเลยครับให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องร่วมกัน
อดส่องดูแลไม่ให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนพร้อมทั้งขอความร่วมมือ
ประชาชนนะครับให้ปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนด
เพื่อให้การเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขนี้เป็นความสุขอย่างแท้จริง
เรียบร้อยและปลอดภัย ค่ะก็อรุมอร่วยนะให้ฉลองปีใหม่อย่างปลอดภัย
ใช่แต่ว่าเราย้ำเวลาเรื่องของการจุดผู้นะคะคุณผู้ชม
ห้าทุ่มของคืนนี้จนถึงตีหนึ่ง วัน ที่หนึ่งคือมีเวลาง่ายจุดสองชั่วโมงอะ แต่หลังจากนั้นนี่ก็ยังถือว่าผิดอยู่นะคะ อืมครับ ค่ะ ประมาณ นั้นอา คือจุดก่อน ไม่ได้ หลัง ตีหนึ่งของวันที่ หนึ่ง แล้วจุดอีกก็ไม่ได้ นะผิด กฎหมาย อืม อืม ค่ะ แต่อืมใช่ อืม อืม สนุกได้ แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานของความ ปลอดภัยด้วยนะ